คืออยากจะพาไปทานอะไรบางอย่างที่หลายคนอาจจะไม่เคยทาน
อะไรอะ ส้มตำ โอ้ ส้มตำเคยทานใครจะไม่เคยทาน
ส้มตำที่จะพาไปดูเนี่ยนะครับเป็นส้มตำผีทะเล
ส้มตำผีทะเลอยู่ที่ไหนอะไรยังไงไปดูกันหน่อยฮะ
เคยกินไหมล่ะ เคยเห็นแต่คนผีทะเลแถวนี้
ส้มตำผีทะเลคืออะไร ส้มตำผีทะเลแต่อยู่ที่พยาว ค่ะ

ที่ร้านบ้านสวนเชอแตมสองร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ค่ะ
ที่นี่เขามีเมนูเด็ดครับโอ้โหมากมายหลายตำจะเอา ตำอะไรตำปูตำไทยอะไรได้หมดเลยนะครับ ค่ะ
แล้วที่ผมบอกเป็นเมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือตำถาดผีทะเล
น่าทานมาก และอีกหนึ่งตำก็คือตำเผ็ดเห็ดเพาะอร่อยเหาะเลยล่ะ
จะบอกให้ ควรไปลองกันดูนะครับไม่ได้หาทานกันง่าย เขาอยากลองเมนูนี้มากเลย
บอกก่อนแล้วกันเรื่องของตำถาดผีทะเลเป็นยังไง
มันเป็นส้มตำที่หอมนัวบวกกับเครื่องเคียงก็คือหมูยอขนมจีนปลาหมึก
กุ้งตัวโตแถมปูตัวแน่น
เนี่ยปูตัวใหญ่มาก โอ้โหปูกล้ามแน่นมากไม่รู้ในทะเลมีฟิตเนสหรือเปล่า
ทำไมมันถึงได้กล้ามแน่นขนาดนี้
ส่วนตำเผ็ดเห็ดเพาะอร่อยเหาะบินฟิว อร่อยแซ่บเคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ
เคี้ยวไปกรุบกรอบกรุบกรอบทั้งเห็ดเพาะและส้มตำเข้ากันเป็นอย่างดี
ทำให้เมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อยเหาะเพราะเห็ดเพาะอย่างแท้จริง

คนไปทานร้านนี้นะเขาบอกว่าไปกันแบบไม่ขาดสายลูกค้าเยอะมาก
มีมากมายหลายเมนูนะครับไปถามเจ้าของร้านก็คือคุณเบนเจวัน
เธอก็เล่าว่าร้านนี้นะเพิ่งจะเปิดมาได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้น
แต่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีเหตุผลก็เพราะว่าเธอใช้
ของดีที่มันแบบว่าของสดก็คือของทะเลเนี่ยนะครับได้มาแบบสดเลยนะ
ปลาหมึกกุ้งหอยปูทุกอย่างรับรองว่าสดจากทะเลอย่างแน่นอน
ส่วนปลาร้า แน่นอนครับต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เป็นยังไง
แล้วก็ส่งตรงมาเลยนะจากอีสานแต๊เลยล่ะ

ใครอยากไปลองลิ้มชิมรสดูก็ไปลองกันได้นะครับ
กับความเด็ดของเมนูตำผีทะเลและตำเผ็ดเห็ดเพาะ
ที่ร้านบ้านสวนเชอแตมสองอยู่แถวไหนย้ำอีกที
ถนนรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เปิดนะครับตั้งแต่สิบโมงเช้าไปจนถึงสี่ทุ่มครึ่งเลยจ้า
โอ้โหน่าทานมากเลยค่ะคุณค่ะ
ตำถาดนี่ว่ายิ่งใหญ่แล้วนะคะปูกุ้งนี่หูใหญ่กว่า ใหญ่กว่าถาดอีกนะคะ

น่าทานมากน่าทานมากถ้ามีเวลาก็อยากให้แวะเวียนไปทานกันได้
จังหวัดพยาวเนี่ยมีของกินเด็ดอร่อยเยอะเลยนะคะ
ไปลองลิ้มชิมรสร้านเมนูอะไรนะส้มตำอะไรนะผีทะเล
ส้มตำผีทะเล ร้านเชอแตมสอง
เมนูอะไรนะเมนูส้มตำผีทะเล
ส้มตำผีทะเลเอาไปลองทานกันดูได้เดี๋ยว